ฆ่ากันตายซึ่งผู้เสียชีวิตก็คือแม่บ้านที่ทำงานอยู่ในอาคาร
ล่าสุดตำรวจบอกว่าได้มีการติดตามตัวผู้ต้องสงสัยนะคะ
หลังจากที่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งเห็นหน้าผู้ต้องสงสัยค่อนข้างที่จะชัดเจนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือชายต้องสงสัยที่คาดว่าจะเป็นผู้ก่อเหตุค่ะ
อายุก็ประมาณสักสี่สิบปีผิวคล้ำหน่อยผมสั้นคล้ายกับสกินเฮด
เสื้อโปโลสีดำกางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบ
เป็นผู้ก่อเหตุใช้มีดแทงแม่บ้าน
แม่บ้านคนดังกล่าวเสียชีวิตบริเวณหน้าลิฟท์ชั้น ยี่สิบเจ็ด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
เรื่องนี้พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็พร้อมด้วย
ตำรวจนครบานห้วยขวางตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
รวมถึงแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดีก็ลงพื้นที่ค่ะ
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบร่างของนางสาวศิลานีระดมศุกร์
อายุประมาณสามสิบห้าปีมีบาดแผลถูกแทงตามร่างกายหลายจุดเลยทีเดียวนะคะ
จากการสอบถามพยานในที่เกิดเหตุแล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทราบว่า
ผู้ตายมีครอบครัวแล้วส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ไม่ใช่สามี
แต่ได้มีปากเสียงทะเลาวิวาสกันก่อนที่ฝ่ายชายจะลงมือแทงจนเสียชีวิต
จากนั้นก็ได้เดินเข้าไปในห้องน้ำเพื่อล้างคราบเลือดที่ติดตามมือ
แล้วก็ติดตามร่างกายเนี่ยนะคะแล้วก็หลบหนีไป
ฟังเสียงรักษาราชการ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
เราได้สกัดจับไปในทุกทางแล้วเรามีหลักฐาน
บางส่วน ไม่ใช่ฮะ ไม่น่าจะใช่นะฮะน่าจะเป็น
เรื่องส่วนตัว ส่วนตัวนั้นอาจจะเป็นชู้สาวหรือ
อาจจะเป็นเรื่องอื่นอีกเดี๋ยวเขาขอเวลาพิสูจน์ทราบอีก
นิดนึง เบื้องต้นตำรวจเอง
เรื่องส่วนตัวมากกว่าการชิงทรัพย์เนื่องจากว่าทรัพย์สิน
ของผู้ตายก็ยังอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะตำรวจ
จึงได้มีการประสานญาติและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าไปให้ปาก
คำเพิ่มเติมและเร่งติดตามตัวผู้ต้องสงสัยมา

ผู้ต้องสงสัยรายนี้เป็นลูกจ้างของบริษัทแห่งหนึ่ง